อีกหนึ่งปัญหาเรื่องของนักท่องเที่ยวชาวจีน

เป็นนักท่องเที่ยวสาวชาวจีน
นั่งอุจจาระอยู่ริมข้างทาง

เป็นการนั่งอุจจาระอยู่ข้างวัดร่องขุน

จริงหรือไม่จริงเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันก่อนนะคะ
อ้างว่าเป็นชาวจีนนะคะนั่งอุจจาระอยู่บนเก้าอี้ข้างถนนในวัดร่องขุน
จังหวัดเชียงราย บอกว่าอาจารย์เฉลิมชัยแห่งวัดร่องขุนรังเกียจทัวร์จีนที่
มาเที่ยวในวัดแล้วทำวัดสกรปรกทำอย่างไรดูเอาเห็นจะจะ ขณะที่
ชาวเน็ตก็แชร์คลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนับหมื่นครั้งค่ะ แล้วก็วิจารณ์ถึง
อาจารย์เฉลิมชัยโคศิพิพัฒน์ก็ออกมาโพสต์คลิปวิดีโออาจารย์เฉลิมชัย
ยืนยันว่าคลิปนักท่องเที่ยวนั่งอุจจาระไม่ได้เกิดขึ้นที่วัดร่องขุน
แต่อย่างใดค่ะ ไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนผู้ที่นำคลิปมาโพสต์เขา
ทำไปก็ต้องการจะอ้างชื่อวัดร่องขุนเพื่อให้คนดูคลิปเยอะๆจะ
ได้ดังถือว่าเป็นการทำลายประเทศจีนมีคำพูดจากอาจารย์เฉลิม

ภาพที่เขาเอามาลงแล้วมีอ้างว่าเป็นคนจีน ในวัดร่องขุ่น
จริงแล้วไม่ใช่นะครับภาพนั้นเนี่ยหลายคนบอกผมมาว่ามัน
โพสต์กันไปนานแล้วไม่ที่ไหนเป็นคนจีนหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นคนเอเชีย
ใครก็ไม่รู้แต่ว่าอ้างนะว่าเป็นจีน
อาจจะดูดเสียงออกไปบ้างนะคะ

สายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีไปตรวจสอบเลยค่ะ
ว่าเอ๊ะคลิปนี้เป็นคลิปที่เกิดขึ้นนานแล้วจริงหรือเปล่า
วัดร่องขุนจริงไหมจริงแล้วคลิป

นั่งถ่ายอุจจาระอยู่ริมข้างทางเป็นคลิปเก่าค่ะ

บอกสั้นว่าหญิงสาวในคลิปเป็นคนจีน
ล่าสุดมีคนเข้าไปดูแล้วกว่าหมื่นครั้ง

แล้วก็เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วนะคะ
ดังนั้นใครจะแชร์อะไรก็เช็คก่อนแชร์ด้วย
เรื่องนี้สายตรวจโซเทียลไทยรัฐทีวีตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วค่ะ